การที่องค์การอนามัยโลกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทางสาธารณสุขทำให้ประเทศไทยต้องยกระดับการทำงาน และปรับมาตรการให้มีความเข้มข้นสูงสุด และมีมาตรฐานสูงสุดทุกๆด้านนะครับ
นี่คือสิ่งที่ เราจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ พระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ถานการณ์โรคระบาดโรคนี้นะครับ ในการเดินทาง

ให้เรานำเครื่องบินเดินทางไปรับ พี่น้องคนไทยที่อู่ฮั่นกลับประเทศไทยนะครับคาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคงเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะคะเพราะว่าข้อมูลล่าสุดที่แถลงในช่วงบ่ายจากกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันแล้วเรียบร้อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวนี้จะเห็นว่าจริงๆแล้วนักข่าวที่ตามรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะคะพยายามจะถามก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะมีข่าวว่าเอ๊ะได้ยินข่าวว่ามีคนขับแท็กซี่เนี่ยติดโรคนี้ใช่ไหมคะนะคะ
ซึ่งตอนนั้นรัฐมนตรีท่านไม่ได้ตอบนะคะท่านบอกว่าก็ขอให้รอคณะคุณหมอนี่แหละที่ออกมาพูดให้กระทรวงนี่แหละเป็นคนพูดนะคะ
ถ้าเอาแบบตรงไปตรงมานะคะซึ่งแขกรับเชิญที่ฉันก็นั่งอยู่ในรายการต่อหน้าดิฉันด้วยนะคะ
จริงๆนักข่าวได้ข่าวนี้มาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วนะคะคุณผู้ชมข่าวว่ามีพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยติดจากนักท่องเที่ยวนะคะแต่ที่ ที่ไม่สามารถจะรายงานข่าวไปเลยแบบยืนยันได้เพราะว่าทุกอย่างต้องออกจากห้องแลบต้องได้รับการยืนยันแล้วก็รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นข่าวไปกันใหญ่ยังไม่รวมข่าวปลอมหรือว่า fake news ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่คู่กันไปกับไวรัสโคโรนาในประเทศไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการแถลงวันนี้
เกินกว่าที่กลัวไหมไม่ได้เกินกว่าที่กลัวละค่ะคุณผู้ชมถ้าสำหรับคนที่ตามข่าวเพียงแต่ว่าเอาล่ะที่เคยได้ยินข่าวลือถือว่ายืนยันแล้วนะคะทีนี้วิธีการตอบสนองต่อปัญหาอันนี้แหละค่ะที่กระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องทำงานหนักต่อไปในส่วนของการแถลงตัวเลขล่าสุดนะคะส่วนของนักท่องเที่ยวมีเพิ่มขึ้นสี่คนนะคะในขณะที่เจอคนแรกเป็นพี่คนขับแท็กซี่ที่ ติดในประเทศเพราะไม่ได้มีประวัติในการเดิน
แล้วยังไงต่อพี่เขาเป็นวันไหนเขารู้วันไหนตอนที่เขารู้เนี่ยแปลว่าเขาแพร่เชื้อต่อไปหรือยังแล้วคนใกล้ตัวเขาเพื่อนฝูงคนในครอบครัว ไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้จะมีตัวเลขนอกเหนือจากนี้ออกมาอีกไหมที่เป็นการติดภายในประเทศไม่ใช่นักท่องเที่ยวพามาจากนอกประเทศวันนี้เราคุยกันนะคะกับ รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์นะคะผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติด
ค่อยยืนยันว่าอ๋อตามที่เป็นข่าวลือนะใช่จริง คือคือต้องยอมรับว่านักข่าวในประเทศไทยนี่เก่งมาก ชมจริงๆครับ เก่งมากเลยนะครับ อันนี้ชมจริงๆใช่ไหม
คือสืบได้หมดทุกอย่างนะฮะแต่จริงจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงเขาอ่า
ถ้าเผื่อทางการแพทย์เราเรียกว่าอยู่ในช่วงที่วาริเดตข้อมูล
เอาให้ถูกต้องให้ตรงเพราะว่าเวลามีคนไข้เยอะหลายคนเนี่ย
เราที่กลัวที่สุดคือคือสลับผลเพราะว่าถ้าสลับผลนี่เรื่องใหญ่มากนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องมีการเมคชัวร์ทำให้เกิดความชัวร์มากขึ้น
ว่าอันนี้ถูกต้องจริงจริงนะครับแล้วเวลาที่ปล่อยข่าวมาว่าเนี่ย
คนขับแท็กซี่เป็นเนี่ยคำถามจะตามมาทันทีเลย
แล้วครอบครัวเขาล่ะแล้วเขาไม่รู้มาจากไหน
แล้วเขาเป็นแล้วเขาเป็นยังไงเขาถึงจะไปนะฮะ
แล้วเบื้องหลังเป็นยังไงผมคิดว่าวันนี้กำลังจะถามผมใช่ไหม
อาจารย์โอ้อาจารย์อาจารย์รู้หมดเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นคืออาจารย์ค่ะเดี๋ยวเอาก่อนอย่างนี้ก่อนนะคะ
วิธีการเวลาที่มีคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ต้องสงสัยว่าอาจจะติด เอาไปตรวจเอาไปตรวจ
แล้วสมมุติผลออกมาว่าอ้าวนี่ไงติดเชื้อโคโรนาไวรัส

คือต้องกลับไปตรวจซ้ำอีกหนึ่งสองสามรอบหรือยังไงคะ
ครับเอาเอาเอาเริ่มต้นจากเคสนี้ก่อนนะฮะ
คนขับแท็กซี่คนนี้ท่านนี้แกก็ ขับแท็กซี่พา นักท่องเที่ยวจีน
แกจำได้ว่าเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะฮะพอแกป่วยขึ้นมาแกได้ข่าวนะฮะ
แกได้ข่าวมาแกก็เอ๊ะชักสงสัยก็เลยไปตรวจ
เมื่อไปตรวจเข้าเนี่ยมันก็เข้าหลักเกณฑ์ของการตรวจ
ก็คือมีสัมผัสกับผู้ที่น่าสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อ
แล้วก็ตัวเองก็มีอาการมีไข้มีอะไรต่างๆ ก็เลยไปเจอแจ็คพอตเข้า
ก็เจอเขาแล้วหลังจากนั้นทำยังไงหลังจากนั้นเนี่ยคณะทีมต้องเข้าไปสอบสวน
สอบสวนว่าโอเคอย่างนี้ใช่แล้วแล้วสอบสวนว่าแท็กซี่ท่านนี้เนี่ย
กับ คนจีนที่เขารับไปส่งไปรับไปส่งเนี่ย มันกี่วันมาแล้ว
เขาคาดการณ์ว่าประมาณเจ็ดวันที่ผ่านมา
วันที่ผ่านมาก็จะมีการเข้าไปสอบสวนนะฮะว่าเอาแล้วคนในบ้านเนี่ยเป็นยังไง
ก็ ผู้ที่อยู่ในบ้านที่เป็นครอบครัวเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้ที่มีความมีสัมผัส
เป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง เมื่อผู้สัมผัสความเสี่ยงสูงปุ๊บ ค่ะ
เราก็จะต้องมีเก็บ น้ำมูกอะไรต่างของผู้ที่สัมผัสนะ
ถึงแม้ยังไม่มีอาการก็ต้องเก็บนะครับ เอาหมดเลยทั้งหมด สิบสาม คน นะฮะที่ที่เกี่ยวข้อง
ที่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ที่เป็นผู้สัมผัส
ทั้งสิบสามคนนี้มีการตรวจไปแล้วนะครับ ไม่เจอเชื้อ
แต่ไม่เจอเชื้อไม่ได้แปลว่าเราเลิกนะฮะอาจจะอยู่ในช่วงของการ ฟักตัว
หรืออะไรการใช่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการติดตามต่อไปตอนนี้ก็ติดตามต่อไปเนี่ยนะฮะ
น่าจะอีกประมาณสักเกือบหนึ่งอาทิตย์เราถึงจะจบสิบสี่วัน
อาจารย์คะสมมุติว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ
ผลการตรวจออกมาแล้วว่าเขาติดเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้
คำถามคือว่าต้องตรวจซ้ำอีกกี่รอบถึงจะยืนยันก่อนที่จะแถลงข่าวออกมา
หรือว่าตรวจรอบเดียวก็คือแน่ชัดแล้วคะ
ตรวจรอบเดียวแต่ต้องสองแห่งต้องสองแห่งนะครับ
ก็ไปจุฬาลงกรแห่งหนึ่งแล้วก็ไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อผลมันเนี่ยนะฮะ
เราเรียกว่ามีผลบวกที่ที่แรงหรือ strong เราใช้คำว่า strong นะ
มันก็ชัวร์แต่ถ้าเผื่อมันก้ำกึ่งเนี่ยเขาจะต้องตรวจซ้ำอีก
แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเก็บน้ำมูกกลับมาใหม่แต่ใช้น้ำมูกเก่านั่นเป็นตัวตรวจตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง
อาจารย์เวลา เวลาตรวจมามันไม่ใช่แบบเป็นกับไม่เป็นเหรอคะ?
มันต้องแบบเป็นเยอะเป็นน้อย
มันมีค่าตัดมันมีค่าตัดด้วย
นะฮะเขาเรียกว่า cut off point ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงแล้วคือเรียกว่าตรวจรอบเดียว
แต่การตรวจรอบเดียวคือสองแห่งต้องตรงกัน

ต้องตรวจออกมาเป็นผลที่มั่นใจแล้วตรงกัน ตรงกัน
อันนั้นถึงจะยืนยันได้ว่าคนนี้เป็น
แต่ทีนี้ถ้าแห่งใดแห่งหนึ่งมันเข้ารักษณะก้ำกึ่งจะมีการตรวจใหม่
โดยการตรวจซ้ำที่ว่านี้นี่ก็คือใช้สองแห่งเหมือนกัน
ไม่ครับก็เฉพาะแล็บอันที่ที่ว่าก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งให้ตรวจซ้ำอีกที อันที่ก้ำกึ่ง
อาจารย์เวลาตรวจแบบนี้ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกคือถ้าสมมุติเราเริ่มจากตัวพี่แท็กซี่ก่อนนะ
แล้วก็ไปอีกสิบสามคนรอบตัวเขาคือครอบครัวเนี่ยนะคะ
แล้วเราต้องไปสอบเขาไหมคะว่าไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนหรือเปล่า
พี่แท็กซี่ด้วยกันไปรับใครมาอีกบ้าง
จำได้ไหมตอนก่อนมาหาหมอนี่เราไปรับใครมาบ้างอย่างนี้ค่ะ

ก็แท็กซี่ท่านนั้นจะมีจะมีสมาชิกอยู่ในครอบครัวสิบสามคนเป็นไปไม่ได้
มันใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเพื่อนที่ไปด้วยกันอะไรด้วยกันในระหว่างนั้นนะครับ
เขาก็จะถือว่าเป็นผู้สัมผัสมีความเสี่ยงสูงทั้งหมด สิบสาม คน
คนที่ว่านี้ณตอนนี้คือไม่เจอเชื้อ

แต่อย่างที่อาจารย์ทวีบอกก็คือว่าแต่ต้องบวกอีกให้ครบสิบสี่วัน
เพราะว่ามันจะมันจะพ้นช่วงที่เชื้อฟักและแสดงอาการแล้ว ใช่ไหมคะแสดง อาการฮะ
อาจารย์ค่ะขอถามพี่แท็กซี่คนนี้พี่เขาเดินเข้ามาเองเลยหาหมอ

ที่เขาสงสัยคือว่าเขามีอาการแล้วบวกกับว่าเขาเคยรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
อาชีพเขาคือคือรับรับคนนะรับส่งคนแต่เขาจำได้ว่าเขาเขารับส่งเนี่ยคนจีนอยู่อยู่เมื่อเจ็ดวันที่แล้ว
วันที่เขารับส่งนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มที่ว่านี้เนี่ยเขาเขาบอกไหมคะว่าอะไรทำให้เขาสงสัย
เพราะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็จะสงสัยซะทั้งหมดเพราะว่าอาจจะมาจากเมืองอื่น

เขาดูข่าวคุณจอมขวัญมากกว่ามั้ง

เห็นไหมว่ามันมีผลต่อส่วนรวมเยอะมากเลย
คือพี่แท็กซี่คนที่ว่าเนี่ยเขาเห็นว่าตอนที่เขารับนักท่องเที่ยวเนี่ย
นักท่องเที่ยวไอจามฟึดฟัดหรือยังไงคะ
เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเออพอเขาป่วยปั๊บเนี่ยเขาก็คิดถึงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับคนจีน

แล้วเขาก็พยายามที่จะย้อนกลับไปอีกทีว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเนี่ยนะฮะมีอาการไข้ไหม
ซึ่งบอกตรงว่าคนขับแท็กซี่จะไม่รู้ว่ามีไข้
แต่ไอจามเนี่ยพอจะตอบได้ว่ามีไม่มี
เขาไม่ได้ตอบชัดเจนนะแต่ว่าเขาสงสัยในตัวเองอยู่แล้วนะครับเขาถึงมาหาหมอเอง
ตอนที่เขารับนักท่องเที่ยวกลุ่มอาจารย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะคือเท่ากับว่าแม้ว่าเขาสงสัยแต่เรายังไม่สามารถยืนยันได้ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มณเจ็ดวันที่เขารับเป็น หรือไม่ใช่ไหมคะครับ

ก็หาไม่เจอแล้วว่ากลุ่มนี้ไปไหน
เขาก็พยายามที่จะดูว่าไปส่งที่ไหนอะไรแล้วก็ ทางทางการเนี่ยก็พยายามไปติดตาม ปรากฏว่าติดตามแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่ากลุ่มนี้ออกนอกประเทศไปแล้วเพราะเอ่อเพราะแท็กซี่ท่านนี้เนี่ยมีอาการเนี่ยหลังจากรับนักท่องเที่ยวนี้เจ็ดวัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นทัวร์เนี่ยของจีนเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยไม่เกินเจ็ดวัน ปรากฏว่าเช็คแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ว่ากลับออกไปแล้ว
วันที่เขารับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยนะคะตอนนั้นพี่เขาใส่หน้ากาก อุ้ยคง

ผมไม่ทราบฮะอันนี้ผมผมไม่ทราบแต่ว่าที่เขาไปสืบดูเนี่ยนะครับปรากฏว่า เขาพอจะจำได้ว่าเขาไปรับนักท่องเที่ยวจีน แค่นี้ที่สิ่งสิ่งที่เขาได้มาอ่า
คือจริงแล้วการการติดเชื้อนี้ของของพี่แท็กซี่เนี่ยถือว่าจริงๆเป็นเรื่องไม่ดีต่อเขานะคะแต่วิธีที่เขาเข้าไปเพื่อตรวจเข้ารับการตรวจอันนี้เป็นเรื่องดีของประเทศเลย
เพราะอย่างน้อยคือเขาเป็นเป็นคนยืนยันได้ว่าเรายกระดับต้องยกระดับมากกว่านี้แล้วอย่างนั้นนะคะแล้วแล้วตัวพี่เขาตอนนี้อาการเป็นไงคะ
ก็เห็นว่าค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดี ไม่น่าห่วงเนาะอาจารย์
แล้วก่อนที่จะครบเจ็ดวันถ้าเรานับจากวันที่เขารับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะแล้วมันอีกเดินทางมาอีกเจ็ดวันกว่าที่จะเข้ารับการตรวจใช่ไหมคะ อาจารย์ครับ
เนี่ยอีกเจ็ดวันที่เดินทางมาเนี่ยเขาไปเจอใครอะไรยังไงเขาป้องกันตัวเองอะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์ เพราะขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดเดียวค่ะ
เพราะว่าที่อ่านข่าวมาทั้งหมดเนี่ยคือ ไวรัสตัวที่ว่านี้เนี่ยสามารถที่จะกระจายไปโดยที่ตัวคนที่ติดเชื้อมาแล้วยังไม่ออกอาการและ อยู่ระหว่างฟักตัว
เพราะฉะนั้นแปลว่าจริงแล้วถ้านับจากวันแรกที่เขารับนักท่องเที่ยวอาจจะมีการแพร่เชื้อไปได้อีก
อันนี้นั้น ถามดีมากเลยครับ ตรงกับที่ผมอยากพูด คือเมื่อประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีข่าวมาว่า โรคนี้เนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้ ยังไงคะ
ขณะที่กำลังฟักตัว กำลังเข้าไปในร่างกายแบ่งตัว แพร่เชื้อได้นะฮะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้ทั่วโลกเนี่ยตกใจกันพอสมควร ค่ะ
เพราะโรคติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยระหว่างฟักตัวเนี่ยโอกาสที่จะแพร่เชื้อเนี่ยน้อยมาก หรือไม่แพร่เชื้อเลย
แต่ไอ้ตรงที่มีอาการตรงนี้แพร่เชื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีอาการจากการติดเชื้อแล้วเนี่ยนะเขามีไข้ขึ้นเขาหวัดไอ
อันนี้แพร่ได้แน่นอนนะครับก็มันนำมาสู่ว่าสิบสามคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาจะต้องเอาเข้ามาตรวจด้วย นะฮะ แต่
แต่ถ้าที่ฉันสรุปตามภาษาชาวบ้านที่ฟังอาจารย์ทวีนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วระหว่างฟักตัวและยังไม่ออกอาการ ก็แพร่เชื้อได้เพียง
ไม่ได้ครับไม่น่าได้เลย ครับแต่ว่าข่าวอันนั้นเนี่ยเป็นข่าวมาจากแหล่งข่าวเพียงที่หนึ่งของโลกทำให้คนตกใจนะฮะทำให้คนตกใจทางการแพทย์ตกใจนะฮะ ไม่น่าได้เลย ค่ะ
ชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยตกใจแต่แต่ทางการแพทย์ตกใจ เพราะเพราะว่ามันผิดไปจากจากทฤษฎี ทฤษฎีของทางของการแพทย์ว่า ระหว่างที่มันอยู่ในช่วงของฟักตัว ฟักตัวคือยังยังไม่ได้ก่อโรคยังยังไม่ได้ติดเชื้อนะฮะอยู่ในระหว่างการแบ่งตัวเชาวชาวบ้านตกใจ อ๋อค่ะ ค่ะนี่ยแล้วแล้วทำให้เชื้อออกมาเนี่ย เป็นไปได้ยากมากเพราะฉะนั้น ระดับโลก

ติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอง ครับ ค่ะ อาจารย์แล้วพี่คนนี้เนี่ยนะคะเขา เล่าให้ฟังไหมว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยพี่แท็กซี่ของเราเนี่ยนะคะนับตั้งแต่ที่มีข่าวมาจริงๆข่าวมันมาตั้งแต่ธันวาคมแต่ว่าเราเพิ่งจะอึกกระทึกกันในช่วงสองสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆแท็กซี่ส่วนใหญ่ที่รับนักท่องเที่ยวเนี่ย คือหลายๆคครับ นเนี่ยได้สังเกตอาการตัวเองไหมหรือมีอา
มีการป้องกันตัวเองไหมโดยเฉพาะในกรณีนับรับนักท่องเที่ยวที่ไม่แน่ใจว่ามาจะคือน่าจะคล้ายๆกันนะ พวกเราโซนๆพวกเรานะคะเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงหรือแม้กระทั่งคนจีนคือหน้าเราจะคล้ายๆกันเอเชียเนี่ยคือตอนนี้พี่ๆแท็กซี่เขา ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ก่อนหน้านี้เขาป้องกันอยู่แล้วไหมคะ ครับครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยการป้องกันเนี่ยนะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ
แต่ตอนนี้การป้องกันระดับสูงขึ้นเยอะ
แล้วก็มีการ เฝ้าระวังตัวเองมากขึ้น
แต่เฝ้าระวังตัวเองมากขึ้นก็เข้าไปสู่ระบบการหาแพทย์เพื่อจะตรวจอะไรต่างๆมากขึ้น

แต่ตอนนี้เนี่ยทางการแพทย์ก็ค่อนข้างโอเวอร์โหลดอย่างมาก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคู่มือเขียนให้เขาว่า
แล้วเราจะทำยังไงถึงคนนี้เข้าหลักเกณฑ์คนนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์
จะทำให้ให้น้อยลงเพราะการที่มีคนไข้คนหนึ่งเข้าหลักเกณฑ์นะครับ
จะต้องมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยดูแลคนไข้ในวันสองวันนะ สิบยี่สิบคน
แล้วต้องแต่งชุดต่างป้องกันเยอะแยะเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ

คนเนี่ยนะฮะมันคนหนึ่งเข้าไปเนี่ยนะ
แพทย์ก็หนึ่งถึงสองคนเช้าเย็นอย่างนี้
พยาบาลเนี่ยต้องเข้าไปกะหนึ่งเนี่ยก็สองคนอะไรต่างเนี่ยกะ
แล้วก็ยังมีการทำความสะอาดมีอะไรต่างเนี่ย
คนหนึ่งที่อยู่แค่วันเดียวเนี่ยนะเป็นสิบคนแล้ว

คือทั้งกระบวนการเพื่อดูแลคนหนึ่งคนถ้าติดเชื้อใช่ไหมคะ
อาจารย์คะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหมคะ
สำหรับการเจอว่าคนไทยติดภายในประเทศ
อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนของวิกฤตของโลกนี้ในประเทศไทยเลยไหมคะ?
ถือว่าจุดเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าประเทศหลายอื่นหลายหลายประเทศก็เขาก็เปลี่ยนมาก่อนแล้ว นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นเยอรมันญี่ปุ่น นะฮะเวียดนามสหรัฐก็มีแล้วนะครับ
ที่เป็นแบบนี้คือไม่เคยเกี่ยวข้องกับจีนเลยอยู่ดีก็เป็น
เพราะว่าเพราะเอิญภรรยาตัวเองเนี่ยไปเมืองจีนกลับมาแล้วตัวเองเป็นสามีก็ติดมาจากภรรยา
อย่างนี้ถือว่ามีการ ติดต่อระหว่างคนสู่คนแต่ยังอยู่ในวงจำกัด
แต่สมมุติถ้าแท็กซี่ท่านนี้สมมุตินะอันนี้สมมุตินะฮะบังเอิญเนี่ยคนรอบข้างของเขา สิบสาม คนเนี่ยเริ่มติดอีกด้วย
เราก็จะไปไปมุ่งตรงคนรอบข้างเขาสิบกว่าคนเนี่ยที่ติดเนี่ยแล้วลองดูคนที่มาติดกับสิบกว่าคนนี้
ถ้ามันติดติดอันนี้เราถือว่าไม่ค่อยดีล่ะสัญญาณแย่สัญญาณที่ไม่ค่อยดี
แสดงว่ามีการติดจากคนสู่คนชนิดแพร่กระจาย นะครับอันนี้อันนี้ไม่ดีแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้น ค่ะ
ถามก่อนโฆษณาค่ะในกรณีลักษณะเดียวกับพี่แท็กซี่คนนี้เลยนะคะ ครับ
มีอีกไหมคะที่รอผลแล็บยืนยันอยู่
ไม่มีครับมันก่อนจะมีมีข่าว ข่าว ข่าวคน สองคน
อยู่คนหนึ่งว่า เป็นหมอนวดใช่ไหมมีไหมมีข่าว
คือจริงแล้วตัวเลขที่สงสัยว่าติดภายในประเทศมีสองคน

หมายถึงว่าข่าวนะคะข่าวตอนแรกข่าวยังไม่ได้ยืนยันนะคะ
ตอนนั้นอะ แต่คนหนึ่งยังไม่ใช่แล้ว

แต่คนที่แท็กซี่คนนี้ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีรอผลแล็บคนไทยคนไหน

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์ทวีเนี่ยตรงเป้าที่เราจะถามเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือพอมีการติดภายในประเทศ
คำถามคือว่าเอ๊ะถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยที่
มีโรคนั้นมีโรคนี้เป็นของใหม่ประเทศไทยไม่เคยเกิด
แล้วถ้ารักษณะนี้คือจุดเปลี่ยนคำถามคือว่า
สาธารณสุขประเมินแบบไหนที่เรียกว่าเอาอยู่
สาธารณสุขประเมินแบบไหนที่ยังไม่อยากให้คนแตกตื่นตกใจ
ซึ่งอาจารย์ทวีผ่านทุกรอบแล้วค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไม่ว่าจะดูอยู่ทางโทรทัศน์นะคะ
ให้คุณผู้ชมส่งคำถามมาได้เลยที่ทางหน้าจอของไทยรัฐนะคะ
คุณผู้ชมก็คอมเมนต์คำถามมาได้
อาจารย์ก็ถามเหมือนกันมีคนถามอะไรมาบ้างไหม

คือดิฉันก็น่าจะอยู่ในระดับของคนที่กลัวที่สุดแล้วคนหนึ่งนะ

คือถ้าเราเปรียบเทียบกันอาจารย์พอพอมันเกิดจุดเปลี่ยน
ที่ว่ามีอาการติดเชื้อภายในแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับที่ผ่านมา
รอบนี้เนี่ยมันจะคล้ายมันจะเหมือน
หรือว่ามันจะมันจะมีดีกรีมันจะมีระดับความน่ากลัวน่ากังวล

น่าจะเหมือนกับลอกไข้หวัดใหญ่
องพันเก้า สิบปีที่แล้วประมาณสิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้ว
นะอันที่หนึ่งก็คือความรุนแรงของมันเนี่ยไม่ถึงกับมากมาย
แต่ที่ไม่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าเนี่ย
ยุคนั้นก็คือ ครั้งนี้มันไปช้า
กว่ายี่สิบรายเองนะตั้งเกือบครึ่งข้อนเดือนแล้ว
แต่ว่าถ้าไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ถ้าครึ่งข้อนเดือนอย่างนี้นะมันไปเป็นหลายพันละ หลายพันคน
อะไรคือปัจจัยคะความแรงของเชื้อ
หรือว่าเรื่องข้อมูลข่าวสารการระวังตัวคะอาจาร
เพราะช่วงสิบปีมันเทคโนโลยีมันส่งต่อกันเยอะใช่ไหมคะ

คือเชื้อ สองพันเก้า เนี่ยมันจะมันจะเหมือนกับพวกไข้หวัดใหญ่
ซึ่งติดต่อง่าย ติดต่อง่ายกว่านี้เยอะเลย
แล้วก็เวลาไปไกลมันก็เวลาไปมันก็ไปไกลนะฮะรวดเร็วรวดเร็วกว่า

แล้วความหนักความหนักของเขาเรียกอะไรทั้งอาการแล้วก็อัตราการเสียชีวิตล่ะคะอาจารย์

คือความหนักเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมองเห็นเราต้องมองให้ดูให้ดีนะมันมีสองภาพ
ภาพของประเทศจีนเนี่ยจะค่อนข้างหนักมาก
นะครับมันมีใส่ท่อใส่เครื่องอะไรต่าง
อันนี้คือสุดยอดของความหนักเลยนะครับ
แต่ผมก็เชื่อว่าไอ้คนไข้เบาเนี่ยของจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในในกลุ่มนี้เลย
เขาอาจจะมีความสนใจน้อยหน่อยเพราะเขาเห็นว่าเบา
เขาต้องเอา คนไข้หนักก่อน
แต่ของเราเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่ามาจากจีน
เราก็เราก็พยายามคัดกรองแล้วก็ล่อนเอาให้ออกมาให้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองดูว่าทั้งสองอย่างนี้มีเป้าหมายต่างกัน
ของเราเนี่ยเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือ เอาให้เอาร่อนให้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน
เพื่อเราจะได้จัดการเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
แต่ของจีนเนี่ยมันเป็นมาเป็นเดือนแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขา ยุทธศาสตร์ของเขาคือต้องทำให้ตายน้อยลง
ยุทธศาสตร์ตายน้อยลงของเราเนี่ยให้มันติดน้อยลง คนละอย่างกัน
ถ้าสมมุติเราจริงมันมีข่าวอยู่หลายรอบ
อาจารย์ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนั้นไข้หวัดนี้โรคนั้นโรคนี้เนี่ย
อันนี้ถ้าเทียบกับ สองพันเก้า อาจจะเห็นภาพชัดเจนที่สุด
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันคือรอบนี้เบากว่า
คือตัวเชื้อเองก็เรียกว่าเบากว่าการระบาดเองก็เรียกว่าเบากว่า

เพิ่งเริ่มต้นนะต้องใจเย็นทำไมรู้ใจ กำลังจะถามว่าแต่ข้อมูลมันน้อยเกินไป
ที่จะเปรียบเทียบกับเมื่อตอนปีสองพันเก้าหรือเปล่ากำลังจะถามค่ะ
ก็คือมันเรื่องจากมันช้าทำให้เรามองเห็นว่า
เอ๊ะทำไมมันยังมีน้อยทำให้เราเปรียบเทียบได้น้อย ค่ะ
คือลักษณะปัจจัยก็ต่างกัน
ของของสองพันเก้าคือคนของเราหมดเลย นะครับ
มันระบาดเข้ามาในคนของเราแต่ครั้งนี้เนี่ยมันต้องนำมาจากจีนก่อน
แล้วนำมาจากจีนครับตอนนี้จีนก็เริ่มปิดแล้ว ไม่ให้ออกไม่ให้เที่ยว
เพราะฉะนั้นก็ทำให้บรรเทาลง
เพราะฉะนั้นเราก็ยังคลึงต่อ คลึงไอ้ปัญหาต่างๆต่อ
แต่ไอ้ปัญหาที่เราคลึงอยู่นี้เนี่ยเรากำลังดูว่า
อย่างเช่นคนขับแท็กซี่มันเริ่มมีการระบาดในวงแคบแล้ว
ที่เรากังวลนะฮะกังวลก็คือมันระบาดแล้วมันจะกว้างออกไปไหม
ถ้ามันกว้างออกไปก็แสดงว่ามันก็กำลังตายขึ้นไปเรื่อย

เดี๋ยวที่ฉันจะกลับไปกรณีของคนที่เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะ
จริงแล้วถ้าเราจะจินตนาการเราพอจะเห็นกลุ่มเสี่ยงอยู่หลายกลุ่มเหมือนกัน
แต่ทีนี้เอาเบื้องต้นก่อนคุณผู้ชมบางส่วนถามมาด้วยนะคะ
อาจารย์ก่อนหน้านี้นะคะคือมันมีการคัดกรองโดยตัวเองได้
เช่นคุณไปผ่านความเสี่ยงมากลับมาจากที่ที่มีการระบาดนะคะ
อยู่ใกล้กลุ่มที่เสี่ยงนะคะใดก็แล้วแต่
แล้วก็เบื้องต้นถ้ามีอาการประมาณนี้ยังไม่ต้องไปหาหมอก็ได้
เรียนถามใหม่หมดเลยใหม่หมดเลยหลังจากที่มีพี่แท็กซี่ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะคะ
ตกลงให้ไปหาหมอเมื่อไหร่คะ

ข้อที่หนึ่งนะฮะคุณเป็นคนจีนหรือเปล่าที่มา
คือพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะคุณเป็นคนจีนหรือเปล่า
แต่ถ้าเผื่อเป็นคนไทยนะครับ
นะฮะถ้าเป็นคนไทยต้องเป็นคนไทยที่ เกี่ยวข้องกับคนเจ็บป่วยที่มาจากจีน
ก็เป็นคนไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับคนที่เจ็บป่วย
ที่ยืนยันแล้วว่าเป็นโรคนี้นะครับต้องยืนยันด้วยนะ
แล้วก็มาข้อสองข้อสองคือต้องมีไข้
สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือประวัติว่ามีไข้ก็โอเคนะฮะ ข้อที่สาม
ต้องมีอาการของหวัด ไอเจ็บคอ น้ำมูกไหล
ถ้าเผื่อเป็นมากก็จะหอบเหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องมีสามข้อค่ะ
แล้วถึงจะเข้าสู่ระบบของการคัดกรองของกระทรวงเรา
อาจารย์ค่ะมาที่ข้อแรกค่ะ
ข้อแรก เราไม่ใช่คนจีน แต่ทีนี้ สมมุติว่าเราติดต่อกับคนจีนครับ
แล้วเขาไม่ใช่คนที่มาจากมณฑลหูเป่ย
โดยเฉพาะไม่ได้มาจากนครอูฮันแต่เขาเป็นคนจีน
แล้วก็เราเห็นข่าวนะคะประเทศจีนก็เขาก็ทำกราฟให้เห็นว่าเขาก็
เขาก็สงสัยใช่คำถามคืออ้าวข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนี้มันก็ยิ่งกว้างสิคะอาจารย์
ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นเป็นข้อมูลที่อัปเดตที่สุดนะฮะ
จริงทางการแพทย์เราเนี่ยมีแต่ข้อหนึ่งคือคนจีน
แต่ว่าเนื่องจากวันนี้มีคนแท็กซี่ซึ่งเป็นคนไทยแล้ว

เราไปบ่งว่าเป็นคนจีนที่เดินทางมาจากประเทศจีนภายในสิบสี่วัน
แต่ถ้าเป็นคนจีนที่เข้ามาทำงานแล้วสองสามเดือน ตัดทิ้งไป
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ว่าคนไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับคนที่
เป็นคนจีนที่เจ็บป่วยอะไรต่างอันนี้เพิ่งเพิ่มวันนี้เอง
แต่ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะฮะเพียงแต่ว่าทำให้หมอเราเนี่ย

คนไทยที่เกี่ยวข้องกับคนจีนที่เจ็บป่วยจากจีน
จากจีนแล้วก็ที่เจ็บป่วยจากไข้หวัดอย่างนี้จากจีน
ข้อหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองใช่ไหมคะอาจารย์
คือต้องเป็นคนไข้ที่ยืนยันว่าเป็นโรคนี้

อาจารย์อันนั้นขออนุญาตขออนุญาตนะคะเรียนก็ความรู้น้อยกว่าคุณหมอทั่วไปแหละ
นั้นมันหลวมไปไหมคะคือบางที
พี่น้องคนจีนเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนจีนที่เจ็บป่วยนะคะ
หรือไม่ได้มาจากอูฮันหูเป่ย
แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ไหมสมมุตินะคะอาจารย์
เอาเป็นว่าคนจีนคนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เจ็บป่วยเลยใช่ไหม
แต่เช่นคุณไปขายของผมผมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ย
ผมได้รับโทรศัพท์ ปรึกษามา จาก หมอแพทย์ท่านหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีพนักงานแบงค์แห่งหนึ่ง
นะเขาก็รู้เขากลัวเขาก็ใส่หน้ากาก
เสร็จแล้วเนี่ยมีลูกค้าซึ่งมาติดต่อเนี่ยเป็นคนจีน
เขาก็ใส่หน้ากากนะครับผมก็ถามว่าหนึ่งลูกค้าคนนั้นเป็นคนจีนเปล่า เป็น

ใช่คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่ใส่หน้ากากคือป่วย

หลุดเลยคนนี้คนไทยไม่ต้องห่วง
อันนี้เป็นเรื่องของความกังวล

ต้องมีอาการเจ็บป่วยมีไข้ด้วยนะ
มีอาการเจ็บป่วยหรือว่ายืนยันแล้วว่าเป็นโรคนี้
ยืนยันก็ได้เช่นไปเยี่ยมเยี่ยนหรืออะไรต่างอย่างนี้ได้
อาจารย์แต่อย่างพี่แท็กซี่ท่านนี้นะคะก็
เขาก็ไม่รู้นะคะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขารับเป็นหรือไม่เป็น
อย่างนี้เราเราไม่ควรใช้เกณฑ์อย่างพี่แท็กซี่เหรอคะ
ว่าสัมผัสคนจีนคือเผื่อไว้ ก่อนอะเผื่อไว้ก่อนไม่ได้เหรอคะ? คนจีนที่
เนี่ยสัมผัสคนจีนอย่างเดียวเนี่ยตายไหมตายเลยนะเราทำงานไม่ไหว ปัญหาคือเราทำงานไม่ไหว เราทำงานไม่ไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว เอ่อแล้วครอบคลุมไม่หมดแล้วก็ อ๋อ คือรับโรงพยาบาลแบบคณะแพทย์รับไม่ไหวครอบคลุมไม่หมดอะ
เป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่โอกาสจะเป็นนะฮะ

ไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยต้องเป็นกี่วันติดต่อกัน
หรือว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม สามสิบเจ็ดจุดสี่ ต่อกันกี่วัน

มีชัดเจนว่าแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราก็พอละ ครั้งเดียว สามสิบเจ็ดจุดห้า

แล้วถ้ามันแบบจุดจุดสองแล้วแต่กลัว

ฉันรู้สึกไม่สบายนะมีไข้

เพราะอะไรเราทำไมถึงตั้งตรงนี้มาให้มัน

หลายคนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไม่มีไข้เลย
แต่ confirm ว่าใช่นะว่าเป็นโรคนี้แต่ไม่มีไข้
เพราะฉะนั้นเราแต่ก่อนเนี่ยไอ้ไอ้คู่มือคัดกรองของเราเนี่ยต้องไข้ สามสิบแปด ด้วย

เพราะคนไข้จริงๆเป็นโรคนี้ confirm ยืนยันเลยนะ
ยังไม่มีไข้เลยตอนเข้าโรงพยาบาลนะ
เพราะฉะนั้นคืออาจจะผ่านข้อสองก็ได้สิคะอาจารย์

คือทำให้ไวขึ้นรู้สึกมีไข้นี่ก็เพียงพอแล้ว
ซึ่งอันนั้นจะเข้าข้อสามที่รู้สึกมีไข้
นี่ต้องมีหวัดไอมีหวัดไอเจ็บคออะไรต่างหวัดหรือไอหรือเจ็บคอ
คือข้อสองเรื่องไข้แต่ข้อสามคือมีอาการหวัด
หวัดคือไอรู้สึกเจ็บคอมีน้ำมูกไหล
ได้หมดเลยอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้ว
ซึ่งสรุปสุดท้ายนะคะก่อนโฆษณาคือต้องมีสามข้อนี้แล้วค่อยไปหาหมอ
หรือว่าสองในสามได้ไหมอาจารย์สองในสาม
สองในสามนี่ก็จริงแล้วเนี่ยเช่นตัวเองเนี่ยนะฮะทำงานเกี่ยวกับทัวร์มีคนจีนอยู่
แต่ตัวเองไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเพราะเอิญเป็นภูมิแพ้ขึ้นมา
จามตอนเช้าจามฟิตฟิตอยู่เรื่อยพอเข้าปั๊บเนี่ยเราก็เรารู้
นี่แหละครับนี่คือความหนักหนาของเรา
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวมีคุณผู้ชมถามบอกว่าเอาแล้วเดี๋ยวนี่สมมุตินะคะสมมุติถ้าสงสัยหรืออยากไปตรวจเนี่ย
คือต้องเลือกโรงพยาบาลที่มีห้องแล็บด้วยหรือเปล่านะคะ
หรือเข้าที่ไหนก็ได้ค่าใช้จ่ายใครจ่ายนะคะ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่เข้ารักษณะเสี่ยง
กลุ่มคนไหนบ้างที่อย่างน้อยในมุมมองของรัฐบาลเนี่ย

ต้องให้ความรู้ต้องระวังเป็นพิเศษ

คุณผู้ชมคะมีคำถามมาเยอะมากเลยนะคะจากเวลา

มันมีหัวข้อหนึ่งที่เราคุยกันไปค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะ

เอาอีกรอบอาจารย์คนอยากจะฟังอีกรอบ
ตกลงแล้วที่มีข้อมูลว่าการแพร่เชื้อเกิดขึ้นได้
แม้ว่าคนที่รับเชื้อ อยู่ในระยะฟักตัวนะคะ
หรืออยู่ในระยะที่ยังไม่แสดงอาการ
ตกลงข้อมูลนี้จริงเท็จประการใด
นะฮะในฐานะที่เป็นหมอโรคติดเชื้อมา สี่สิบ ปี ว่าระยะฟักตัวเนี่ยโอกาสที่มันจะมาแพร่เชื้อตรงช่วงระยะกำลังฟักตัวเนี่ยเกือบเป็นไปไม่ได้เลย ค่ะ
ข่าวออกมาแบบนี้ก็ข้อมูลออกมาแบบนี้ค่ะ
คือข่าวเนี่ยอันนี้ทำให้ทั่วโลกเนี่ยนะฮะทางการแพทย์เนี่ย

แม้กระทั่งเมื่อเช้านี้ผมทำไอ้ teleconference กับอเมริกาเนี่ย
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้อเมริกาเขากำลังพิสูจน์อยู่
เขาก็ไม่ค่อยเชื่ออันนี้นะแต่เขาพยายามพิสูจน์อยู่
เพราะถ้าเผื่อมันเป็นจริงมีปัญหามาก
เพราะฉะนั้นถ้าสรุปตอนนี้คือว่าแม้ว่าจะมีข้อมูลออกมา
ทีนี้ต่อมาค่ะอาจารย์เอาเดี๋ยวเอาเรื่องไหนก่อนเอาเรื่องไหนก่อนอาจารย์ค่ะ
ถ้าถ้าอยากไปตรวจอย่างเมื่อสักครู่นี้เข้าสามข้อนะคะ
หรืออาจจะสองในหรือไม่รู้แหละอยากไปตรวจอะอาจารย์ค่ะ
ไปโรงพยาบาลไหนก็ได้หรือต้องไปโรงพยาบาลที่ระบุว่ามีแล็บในการตรวจเชื้อคะ
ขณะนี้แล็บที่มีการตรวจเชื้อเนี่ยนะฮะมีน้อยมากเลยนะครับ
มีจุฬารามาศรีราชนะครับแล้วก็กรมวิทย์แล้วก็ศูนย์วิทย์ของจังหวัดต่างๆนะครับ
สิบสี่ สิบห้า ศูนย์ ซึ่งไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็ไม่มีตรวจเขาก็จะส่งส่งไปที่ศูนย์วิทย์ ของของเขา ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยเราจะตรวจเฉพาะคนที่เข้าหลักเกณฑ์
ผมบอกก่อนนะฮะเข้าหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์อะไรก็เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ
อาจจะตอนนี้มีคนไทยก็เอาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรก็ว่าไป
เพราะฉะนั้นต้องเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยไม่ต้องเสียเงินถ้าเข้าหลักเกณฑ์ ถ้าเข้าหลัก
แล้วจะตรวจไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ละไม่
ไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยแพทย์จะไม่ค่อยตรวจให้เพราะมันไป overload
นะฮะ ไปเพิ่มงานไม่ใช่เพิ่มหมออย่างเดียวนะเพิ่มแลบสิครับ ไปเพิ่มงานให้หมอ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยเขาจะไม่ตรวจ
ถึงแม้คุณจะมีเงินเสียนะแต่เขาก็ไม่ทำ
กำลังจะถามว่าแต่ว่าเต็มใจค่ะเต็มใจตรวจมีเงินจ่ายด้วยค่ะรอได้รอผลได้
คุณผู้ชมค่ะคือที่ที่อาจารย์ทวีบอกเมื่อสักครู่นี้คือประเด็นมันคือว่า
ถ้าเราไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ต่อให้เรามีเงินจ่ายแล้วขอตรวจอยากจะรอฟังผลเนี่ยนะคะ
ความหมายของอาจารย์คือว่ามันจะไปเพิ่มงาน ให้กับคนที่ทำหน้าที่ในการตรวจ
คือยิ่งไปเพิ่มงานที่ไม่จำเป็นมากเนี่ยไอ้ความถูกต้องสมบูรณ์ความเร็วต่างเนี่ย

มันจะไปกระทบที่สำคัญคือคนที่เข้าหลักเกณฑ์
มันก็ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลยาวขึ้นอะไรยาวขึ้นมากขึ้นอย่างนี้
เพราะว่าเขางานมันโหลดมากจนกระทั่งเขาทำไม่ไหว
อาจารย์ขาได้ข่าวมาว่าที่ที่ประเทศจีนนักวิจัยนักวิจัยเขาบอกว่ามียาสามตัว
ซึ่งเป็นยารักษาโรคอื่นอยู่แล้ว
พบว่าสามตัวนี้สามารถรักษาไวรัสโคโรนาตัวล่าสุดนี้ได้

สรุปสั้นเลยนะครับเนื่องจากเวลาน้อยนะครับว่า
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยเนื่องจากว่าโลกนี้เนี่ย
ในประเทศจีนเขาเขาเป็นคนไข้ที่รุนแรง เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางออก
เขาก็อยากจะลองใช้ดูเป็นแค่นี้เอง ถามว่าในอนาคตจะมีการไหม
ต้องทำออกมาในรูปของการวิจัย ซึ่งซึ่งแปลว่าตอนนี้ประเทศอื่น
ยังไม่มีใครได้ลองสามตัวนี้ใช้คือถ้าจะเริ่มต้น
จะเริ่มจากคณะวิจัยจีนนี่แหละ ซึ่งเราก็รอผลจากจีน ใช่ครับ
ว่าสารตัวนี้ใช้ได้จริงหรือไม่ครับตอนนี้เขาอาจจะมีการใช้ไปบ้างนะครับ
แต่ว่าผลในการสรุปกับผลในการที่เขาจะตีพิมพ์ออกมา
ยังไม่มีแต่ตีพิมพ์แรกที่สี่สิบกว่าลายเนี่ยเขาลองใช้ไปแล้วนะฮะ
ผลของยาเนี่ยทำให้การหายหรือการอะไรต่างๆไม่แตกต่างกัน
ก็คือเหมือนกับรักษาตามอาการก็จะคือเปอร์เซ็นต์การหายพอกัน

อาจารย์คะถ้าสมมุติเราพูดถึงโรงพยาบาลที่จะไปเนี่ย
ที่ไหนเนี่ยก็จะมีวิธีคัดกรองมาตรฐานเดียวกันถูกไหมคะ

สมมุติคนกังวลเอ๊ะถ้ามันเกี่ยวกับโรคหวัด
อาจารย์ถ้าเรากิน เรากินวิตามินซีเยอะกันไว้ก่อน
เรากินฟ้าทลายโจรนะคะหรือว่าเราพอมีไข้ปุ๊บ
เรารีบกินยาแก้ไข้เข้าไปเลย
ต่างเหล่านี้มีอะไรที่แบบเข้ารักษณะป้องกันได้ไหมคะ?
ก็คงป้องกันไม่ได้นะครับ
อย่างเลยเหรอคะ ไม่ได้ครับผมผมไม่คิดว่าจะป้องกันได้
อันที่หนึ่งที่ป้องกันไม่ได้ก็คือว่ายังไม่มีการศึกษา

ที่สองการป้องกันเนี่ยยังชัดเจนเลยนะครับว่า
การป้องกันด้วยการใส่หน้ากากล้างมือก็ยังได้ผลอยู่
อันนี้มีการศึกษาวิจัยนะครับ
อาจารย์วิตามินซีกินเยอะเนี่ยมันก็เขา
เขาก็ว่ากันว่ามันก็ป้องกันหวัดไม่ใช่เหรอคะ
เสียวฟันเนี่ยกินมากเปรี้ยวแล้วเสียวฟัน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่า อย่ากินมาก
อย่าเยอะกว่าปกติทั่วไป ครับกินมากเสียวฟัน
ทลายโจรสมุนไพรเลยนะคะอาจารย์

ผมไม่ได้บอกว่ามันใช้ไม่ได้นะ
ต้องมีการพิสูจน์ต้องมีการเอาไป วิจัยนะครับ

อาจารย์เรื่องหน้ากากหน้ากากเนี่ยเหมือนเหมือนจะชัด
แต่ก็ไม่ชัดตกลงแล้วหน้ากากที่ใช้ได้ แน่นอนจริง
หรือหน้ากากกันหวัดปกติที่เราคุ้นตากันเป็นสี่เหลี่ยมคะ
นี่ครับนี่นะครับอันนี้นะครับ
อันนี้เป็นหน้ากากธรรมดานะครับ
เวลาใส่ให้เอาสีเข้มออกนะครับ

แล้วก็เอาตัวด้านนี้อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ

แล้วถ้าเผื่อเป็นผมแต่คุณสบายดี
ผมไอมันก็จะไปติดอยู่ตรงข้างใน

ใช้ได้ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ย
สำหรับการกรองเม็ดเล็กมากกว่าอันนี้เยอะเลย

ไม่ได้ครอบให้มันสนิทนะครับ

เขาใส่กันมาตั้งแต่ฝุ่นไหนแต่ไหนแล้วนะอาจารย์ค่ะ

เพราะมันมันลีกฮะมันลีกเราเรียกว่ามันลีก

ตัวอย่างเช่นมันอาจจะมีความอึดอาด

ถ้าใส่แบบมีรูมีช่องใส่ผิด

อันนี้เนี่ยคือใส่แล้วมันต้องมีรูมีช่อง

ตรงข้างเนี่ยเห็นไหมมันมีรูมีช่อง

เขาก็มีวิธีการอะเนาะปิดให้หมดนะคะ
เนี่ยอันนี้ขาวๆนี่ก็คือติดที่สันจมูกเนี่ย

เขาจะ เคลือบน้ำยากันซึม
เพราะฉะนั้นให้สีเขียวออก

เอาอาจารย์บ้างหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ

ในฐานะที่ผมเนี่ยผ่านสมรภูมิตั้งแต่ปีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ค่ะ
หลายอย่างหลายหลายโลกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออมัน

แล้วก็เราสามารถที่จะ ช่วยกำจัดให้บรรเทาปัญหาได้
ที่จะให้มันหยุดอยู่ตรงนี้นะเป็นไปไม่ได้
โลกนี้นะที่หยุดอยู่แค่สิบเก้าคนไม่มีทาง

แต่เราทำยังไงถึงจะคลึงปัญหาให้มันมีผลกระทบน้อยที่สุดเท่าที่จะ ทำได้ ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งอาจจะมียาอาจจะมีวัคซีนได้
สิ่งที่ผมกังวลว่าแล้วก็มีคิดว่ามีความกังวลมากสุด
คือความแพนิกของคนทั่วไปตึงตนกของคนทั่วไป
และที่สำคัญที่สุดคือข่าวลวงข่าวปลอม
อันนี้เป็นอันที่ทางการแพทย์เนี่ยเราต้องมานั่งเสียเวลากับการแก้ตรงนี้เยอะมาก
เพราะฉะนั้นขอร้องนะฮะเรื่องนี้
เรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะช่วยทางการแพทย์ได้นะคะ
คืออย่าตื่นตระหนกเกินไปกับสอง
อย่าเชื่อข่าวที่ไม่ได้ออกมาแล้วรับรองอย่างเป็นทางการ
อย่างนี้เนอะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะไม่อยากเจอกันแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ถ้ามีข้อมูลใหม่อาจจะรบกวนอาจารย์แล้วก็สาธารณสุขอีกนะคะ
กราบขอบพระคุณอาจารย์วันนี้ค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ

มีอีกหลายข่าวรวมถึงรายละเอียดของข่าววันนี้ด้วยเรื่องข่าวนี้นะคะ